ที่ชนบุรีช่วงนี้คนก็ไปเที่ยวกันเยอะใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าบริเวณย่านที่มีบาร์เบียเยอะเนี่ย
เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งลูกค้าทั้งพนักงานตกใจ
คนต่อยตีกันหน้าร้านครับ
ฝั่งหนึ่งเป็นฝรั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นกาดของร้าน
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยครับ

ชะลอเลยครับถ้าเกิดว่าขับปกติเดี๋ยวเหยียบคน
นี่จังหวะนี้กระโดดตีเข่าล้มแล้วฮะ
ไม่คุณคุณคิงแล้วเหมือนลุมเขานะเนี่ย
คนบอกว่าเฮ้ยทำไมกาดร้านนี้ทำไมโหดจังเลย

เขาอุตส่าห์เอาเงินมาเที่ยวบ้านเราเมืองเรานะตีหนึ่งกว่าครับ
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีบริเวณหน้าบาเบีย
นี่ภาพจากวงจรปิดนะฮะ ย่านพัทยากลางมีเหตุการณ์ชุลมุน
นักท่องเที่ยวต่างชาติโดนล็อกคอ
หลังจากนั้นโดนทำร้ายต่อยเตะตีเข่าจนล้มฮะ
นักท่องเที่ยวคนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ผู้ชายสองคนที่เป็นกาดของร้านเข้าไปรุมทำร้ายร่างกาย
แล้วมีกาดอีกคนไปช่วยแยก

ทำไมมันมีการต่อยตีกันหน้าร้านแบบนี้
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นแบบนั้นครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
มีนักท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งเป็นฝรั่งเหมือนกันนี่ครับ

มันอัตโนมัติเลยพอคุณตบมาโดนหน้าปั๊บมือสวนกลับไปเลย
แล้วก็ล้มกองกับพื้นไปอีกคนหนึ่งครับ

เหตุการณ์ชุลมุนครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
จนกระทั่งตำรวจสายตรวจมาช่วยระงับเหตุการณ์
ไม่อย่างนั้นกลัวจะเกิดยกที่สาม สี่ตามมาหรือเปล่า
ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่เกือบเกือบตีสองนะ เหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งสามสิบกว่า
เหตุการณ์ที่สองประมาณตีหนึ่งห้าสิบกว่าเกือบเกือบจะตีสอง
ห่างกันประมาณสิบกว่านาทีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตำรวจสายตรวจสพเมืองพัทยามาถึงปั๊บเนี่ยนะฮะ
คนที่เป็นลูกชายอายุ สามสิบเจ็ด ปีก็คือคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
พยายามจะปลุกพ่อให้ตื่นคือพ่อล้มนอนกองกับพื้นเสื้อเลิกขึ้นมาเห็นไหมฮะ
เห็นช่วงท้องช่วงพุงอยู่ตรงนั้นน่ะ อืม

และหลังจากนั้นครับมีจังหวะหนึ่งเขายกมือไหว้ขอบคุณ

คนที่มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลตำรวจเองก็มาควบคุมเหตุการณ์
สอบถามพนักงานบาเบียเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น

ทัวร์จะไปลงใส่กาดแล้วนะว่ากาดไปทำร้ายฝรั่งได้ยังไง
คุณทำแบบนี้ได้ยังไงเอาฟังพนักงานผู้หญิงคนนี้ก่อนนะ
เธอบอกว่าสองพ่อลูกนั้นเขาเป็นพ่อลูกกันนะครับ
เป็นคนอังกฤษมาเที่ยวที่ร้านมาเที่ยวที่บาร์

กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวในร้าน

เลยมีคำสั่งว่าห้ามทำร้ายนักท่องเที่ยวนะ
พยายามให้เขาออกไปจากร้านก็แล้วกัน
โดยที่ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยพนักงานหญิงเป็นคนเชิญลูกค้าออกไป
อย่าให้พนักงานที่เป็นกาดผู้ชายเข้าไปเชิญ

พนักงานผู้หญิงก็เลยพาออกมาหน้าร้าน
ปรากฏว่าพอพาออกมาหน้าร้านเสร็จแล้วเนี่ย

เข้าที่เบ้าตาของพนักงานผู้หญิง

พอเห็นแบบนั้นปั๊บกาดเองก็เลยจะเข้ามาคุยมาเคลียร์
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนไปรอบแรก
นี่นะฮะที่มาที่ไปของคลิปตอนแรกเลย
พอเหตุการณ์สงบปรากฏว่าฝั่งของพ่อฝรั่งอายุหกสิบปี

ก็เลยตบหน้ากาดไปอีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้คนที่โดนทำร้ายเป็นกาดผู้ชายครับ
เขาก็เลยสวนกลับไปแล้วเหตุการณ์ก็บานปลาย

พอฟังแบบนี้แล้วรถทัวร์อาจจะต้องชะลอแล้วนะฮะ
เพราะว่าคือกาดเองก็บอกว่าผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาก่อนเลย
เขาไปโวยวายแล้วจะไปทำร้ายทำร้ายพนักงานในร้าน
ส่วนพนักงานหญิงเองก็บอกว่าเธอก็โดนมือฟาดเข้าที่เบ้าตาก่อน

แต่ปรากฏว่าฝรั่งคนเป็นพ่ออายุหกสิบมีอาการแน่นหน้าอก

เรื่องนี้ตอนแรกนึกว่าจะกลายเป็นคดียืดยาว

ฝรั่งสองพ่อลูกไม่ติดใจเอาความ

ขอจบโดยการจับมือกัน
น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
สุดท้ายก็ขอโทษขอโพยจับมือกันแยกย้ายกัน

บางทีแบบคุณกินลงกินเหล้าอะไรอย่างนี้นะ